ระหว่างงูกับตุ๊กแก่

ชาวบ้านเขาทนไม่ไหวที่ที่หนองคาย

ตุ๊กแกไม่ยอมกัดและทะเลาะกัน
เสียงดังลั่นบ้านคนก็อยู่ไม่ได้

ไปดูคุณผู้ชมเขาทะเลาะกันยังไงนะฮะ

หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่สี่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดน้องคายครับ
เจ้าของบ้านคือนางชุติประพาทวีกิจถาวรอายุหกสิบสามปี

ขณะที่เข้าไปในครัวเนี่ยเอ๊ะทำไมได้ยินเสียงร้องของสัตว์
สำรวจดูสิมันมีอะไรเกิดขึ้น
พอไปดูไปเห็นงูเขียวกับตุ๊กแก่กำลังต่อสู้กันอยู่
อยู่ที่บริเวณกำแพงของห้องครัวก็เลยตกใจกลัวเป็นอย่างมากคุณผู้ชม
แล้วสักพักหนึ่งเริ่มตั้งสติได้โทรไปหากู้ภัยมาช่วยแยกหน่อย
มาจับงูเขียวกับตุ๊กแกไปหน่อยมันกัดกันเสียงดังมากนะครับ
ต่อมากู้ภัยเดินทางมาถึงพร้อมกับอุปกรณ์ในการจับงูแล้วก็ไฟฉายส่องสว่างเข้าไปตรวจสอบ
พบงูเขียวฉกกัดเข้าไปพร้อมกับรัดตัวตุ๊กแกอยู่
แกเองก็ไม่ยอมแพ้คุณผู้ชม
ต่อสู้นะตุ๊กแกเนี่ยกัดไปที่งูเหมือนกันไม่ปล่อยเหมือนกันคือทั้งสองฝ่ายต่างกัดกันอยู่ไม่ยอมปล่อย
อยู่ที่บริเวณผนังกำแพงปูนที่บ้านแล้วก็มีกล่องโฟมบังอยู่ก็เลยใช้เหล็กคีบจับงูออกมา
ก่อนที่ทั้งงูทั้งตุ๊กแกจะตกลงไปที่พื้นแต่ตุ๊กแกสามารถหนีไปได้ครับ
ส่วนงูเขียวถูกจับเอาไว้ความยาวสักหนึ่งเมตรได้ตุ๊กแกรอดไปรอดกู้ภัยไม่จับจับไม่ได้นะฮะ
ขณะที่กู้ภัยก็เดินทางกลับมาเจ้าของบ้านก็เหลือไปเห็นตุ๊กแกอีกตัวหนึ่งเกาะอยู่บนผนังบ้านเหมือนกัน
ก็เลยขอให้ช่วยจับไปด้วยเถอะเพราะกลัวงูจะกลับมาแล้วก็มากัดตุ๊กแกอีก
ทำให้คนในครอบครัวอาจจะเป็นอันตรายจากการถูกงูกัดก็ได้
ก็เลยจับไปทั้งหมดทั้งมวลไปนะครับ
การนี้ก็เป็นการหย่าศึกระหว่างงูกับตุ๊กแก่เรียบร้อยดี

๑๑๒นะ

ตามข่าวเป็นข้อมูลข้อเท็จจริง